การสยองขวัญจริง ๆ นะฮะ เพราะว่าผู้หญิงคนหนึ่ง อายุเพียงแค่ สามสิบ ปีหน้าตาสะสวย
ค่ะ เธอถูกฆ่าหั่นศพเป็นเจ็ดชิ้นและเอาไปฝังดิน
คนที่ก่อเหตุก็คือผู้ชายที่เธอสนิทสนมด้วย

ผู้ชายจริงมีครอบครัวอยู่แล้วนะฮะ

เขารู้จักกันเพราะก่อนหน้านี้เคยเป็นเซลล์ขายอสังหาริมทรัพย์ด้วยกัน

ฝ่ายชายมีครอบครัวอยู่แล้วแล้วก็เหมือนมากิ๊กกิ๊กกับผู้หญิง

ดอนที่ก่อเหตุฆ่าโหดแล้วก็หั่นศพผู้ตายเป็นเจ็ดชิ้น

เขาเอาศพไปฝังที่บริเวณต่อหม้อใต้ทางด่วนฉลองรัฐ
วันนี้เจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ยหลังจากที่คุมตัวได้เรียบร้อยแล้ว
ก็ให้เขามาชี้จุดแล้วก็มีการขุดขึ้นมา
ก็เจอจริงครับชิ้นส่วนมนุษย์
คือร่างของน้องพิน น้องพินที่หน้าตาสวยๆเนี่ยนะฮะ
คุณผู้ชม ขอลองดูภาพน้องพินหน่อย
กลายเป็นว่าร่างของเธอ เหลือเท่านี้
เหลือเท่านี้ครับ หัวชิ้นหนึ่งแขนซ้ายชิ้นหนึ่ง
แขนขวาชิ้นหนึ่งลำตัวชิ้นหนึ่งขาอีก
ชิ้นส่วนถูกฆ่า หั่นแล้วใส่ถุงดำแล้วฝังดินเอาไว้
ไม่น่าเชื่อนะครับว่าผู้หญิงคนหนึ่งจะต้องมาตายอย่างสยดสยอง
แล้วก็ด่วนจากไปเพราะผู้ชายที่เธอไว้ใจและคบหาด้วย

เบื้องต้นคาดว่าเป็นปมหึงหวงครับ
และอย่างที่ผมบอกนะฮะสำหรับคุณผู้ชมที่เพิ่งเข้ามาชมตอนนี้
แล้วพอมาเห็นข่าวนี้แล้วรู้สึกตกใจว่ามันเกิดขึ้นที่ไหน
คือน้องพินกับคนก่อเหตุคือในดอนเนี่ยทะเลาะกัน
แล้วในดอนฆ่าน้องพินตายในห้องพักเป็นห้องพักลักษณะเหมือนเป็นห้องเช่ารายวัน
ค่ะ อืม แถวๆย่านสำโรงสมุทรปราการ
แล้วก็เอาศพขึ้นรถมาฝังไว้ตรงนี้ใต้ด่วนฉลองรัฐเนี่ยในพื้นที่กรุงเทพมหานคร ค่ะ
แถวๆนี้เนี่ยถ้าใครเคยผ่านไปผ่านมาจะมีตลาดนัดชื่อดังอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลด้วย อา
แล้วตอนนี้สองทุ่มสิบสี่นาทีบรรยากาศล่าสุดครับ
เพราะหลังจากที่คุมตัวคนก่อเหตุได้แล้วยังคงต้องค้นหาหลักฐานสำคัญ

ตรงแถวนี้คือพิกัดคือเป็นถนนเรียบด่วนรามอินทราขาออกนะฮะ
เจ้าหน้าที่เนี่ยเริ่มค้นหาหลักฐานสำคัญที่ต้องหาตอนนี้มี ห้า ชิ้นด้วยกันคุณมิ้นคุณผู้ชม ค่ะ
คนก่อเหตุคือในดอนจับได้แล้วนะฮะมุมขวาด้านล่างของจอ
ของ ห้า อย่างที่ต้องเร่งค้นหาก็คือมีดที่ใช้ฆ่าศพ
มีดเนี่ยเขาใช้แทงศพฮะ เขาแทงน้องพินผู้หญิงคนนี้ ค่ะ
ด้วยมีดแทงไปสิบแผลคุณผู้ ชมฮะ โอ้โฮ
อนใช้มีดแทงไปสิบแผลหลังจากนั้นใช้ขวาน
นี่คือสิ่งที่สองที่ต้องหา ขวานเหรอ?
ขวานที่เพิ่งซื้อมาเพื่อชำแหละหั่นศพหั่นศพหั่นศพเป็นชิ้น

ขายเนื้อขายหมูหรือยังไงทำไมถึงมีความเชี่ยวชาญในการชำแหละเนื้อขนาดนี้

ยังอยู่ระหว่างการตรวจสอบอาชีพเขานะฮะ
แต่เบื้องต้นก่อนหน้านี้ทั้งคู่เคยเป็นเซลล์ขายอสังหาริมทรัพย์ด้วยกัน
อนใช้ขวานหั่นศพ ชำแหละเป็นเจ็ดชิ้น
นี่นะฮะดูจากหนังมาครับวิธีการนี้คือดูจากในหนังฝรั่งมาฮะ
แล้วก็เลียนแบบอย่างนี้เลยเหรอคะแล้วเลียนแบบครับ
หลังจากนั้นที่ต้องหาต่อไปชิ้นที่สามก็คือเลื่อยครับ
ต้องหาเลื่อยที่เขาใช้ในการก่อเหตุด้วย
นี่คือสามชิ้นที่ต้องหาในส่วนของคนก่อเหตุหลักฐานสำคัญยังไม่เจอ
ในขณะที่อีกสองชิ้นก็คือแท็บเล็ตและแม็กบุ๊กของผู้ตายครับ

บรรยากาศล่าสุดขอตัดสลับไปดูหน่อยนะฮะบริเวณแถวๆจุดที่ค้นหาเนี่ย
ตอนนี้ผ่านไปแล้วเนี่ยหนึ่งชั่วโมงสิบหกนาทีครับ

เจอโทรศัพท์แต่อย่างที่บอกว่าต้องตรวจสอบว่าของใคร นะฮะอืม
เจ้าหน้าที่เริ่มค้นหาตั้งแต่หนึ่งทุ่มที่ผ่านมา
ตอนนี้ผ่านไป หนึ่ง ชั่วโมง สิบหก นาที

แถวนั้นมันจะมีพุ่มไม้พุ่มย่าใช่ไหมฮะ

ตอนนี้เจ้าหน้าที่ใส่เครื่องออกซิเจน
แล้วดำน้ำลงไปเพื่อค้นหาในน้ำด้วยครับ
ลงไปงมดูเผื่อโยนทิ้งลงไปใช่ไหมคะ
เพิ่งลงไปได้สักพักหนึ่งเองไม่ถึง ยี่สิบ นาทีนะฮะ อืม
แล้วข้อมูลมาล่าสุดตอนนี้ สองทุ่มสิบหกนาที
เจ้าหน้าที่ยืนยันว่านี่คือโทรศัพท์มือถือ

นี่คือบรรยากาศสดล่าสุดนะฮะ

ยืนยันเบื้องต้นว่าสิ่งที่ค้นหาเนี่ยอย่างที่บอก ห้า อย่างนะ
ในห้าที่เจอคืออุปกรณ์ติดต่อสื่อสาร
แล้วก็ยังเหลือเบื้องต้นที่ถามคุณจ๋า

เจ้าหน้าที่ดำน้ำลงไปเมื่อสักครู่นี้เองนะฮะ
ย้ำนะพิกัดตรงนี้คือจุดที่เขาเอามาทิ้งของกลาง

จุดที่ค้นหาอยู่ตรงนี้กับจุดที่เขาเอาศพ
เอาซากเอาชิ้นส่วนของร่างไปฝัง เนี่ยนะฮะเออ
จากจุดนี้ห่างจากบริเวณตอม่อด่วนฉลองรัฐ
ประมาณ สองกิโลครึ่งครับ ระยะ ทางเนี่ยนะฮะ อืม
แต่ถ้าหากว่านับตั้งแต่จุดที่เขาทะเลาะกัน
ก็คือแถวย่านสำโรงห้องพักรายวัน

และอย่างที่บอกว่าเหตุผลที่คนก่อเหตุก็คือ
ดอนเอาชิ้นส่วนศพของน้องพินมาฝังไว้บริเวณตอหม้อใต้ด่วนฉลองรัฐเพราะใกล้บ้านของฝ่ายชายฮะ ใกล้
ขับรถผ่านไปผ่านมาอยู่เกือบทุกวันครับคุณ
เขาบอกว่าเขาขับรถผ่านแล้วสังเกต
ตรงนี้ที่ฝังมันลับสายตาคน

ข้อมูลให้กับตำรวจอ้างว่าพลั้งมือฆ่าแต่ข้อมูลเชิงลึกตำรวจ
ในพื้นที่สมุทรปราการบอกว่าน่าจะมีการเตรียมการไว้นานแล้วด้วยครับคุณ
เขามีการไปตระเตรียมโดยการซื้อมีดซื้อขวานเตรียมเลื่อย
เตรียมถุงพลาสติก ที่ใช้ห่อชิ้นส่วนศพ แล้วก็มาขุดหลุมรอเอาไว้ล่วงหน้าฮะ โอ้โฮโอ้โฮ
หลังจากนั้นก็ก่อเหตุฆ่าโหดครับอะคุณผู้ชมทางคดีนะฮะ
หลังจากที่คุมตัวในดอนตอนนี้ก็ หลังจากที่ชี้จุดอะไรเรียบร้อยแล้ว
ไปที่โรงพักอ้างว่าพลั้งมือฆ่าน้องพินเป็นกิ๊กครับ
ดอนมีครอบครัวอยู่แล้วแล้วมาคบหากับน้องพินผู้ตาย
ความสัมพันธ์คือเป็นกิ๊กฮะ ทะเลาะกันแล้วก็ฆ่าเธอตายในห้องพัก
แต่ก็ไม่ได้หั่นศพทันทีนะฮะทิ้งศพไว้หนึ่งวัน
แล้วค่อยมาชำแหละหั่นเป็นชิ้นๆ คุณผู้ชมและนี่คือภาพหลักฐานวงจรปิดฮะ
เห็นไหมฮะคุณมิ้นคุณผู้ชม นี่แบกถุงออกมาเลย
ในถุงนั้นก็คาดว่าน่าจะเป็นชิ้นส่วนศพของน้องพินฮะ
ผู้หญิงที่หน้าตาสะสวยอนาคตกำลังไปได้ไกลถูกหั่นเหลือแค่เท่านั้นนะฮะ
แล้วก็เดินออกไปจากห้องพักครับ นี่นะฮะนี่คือภาพเหตุการณ์เมื่อวันที่ สามสิบ กันยายน
ตอนสองทุ่มสิบนาทีส่วนนี้เป็นอีกภาพหนึ่งนะฮะ
วันที่ สามสิบ กันยายนนะฮะ อ่านี่เป็นอีกมุมหนึ่งนะฮะ
นั่น ที่เดินอยู่นั่นคือดอมเหรอคะ ดอนนะ เนี่ยครับ เนี่ยฮะเป็นลักษณะของจุดเกิดเหตุ
ที่เขาทะเลาะกันแล้วก็ฆ่าน้องพินตาย เป็นที่พักย่านสำโรงเหนือสมุทรปราการนะฮะ
เห็นไหมฮะวันที่สามสิบกันยายนช่วงประมาณบ่ายโมงยี่สิบนาทีครับ ค่ะ
คุณผู้ชมไล่เลียงภาพเหตุการณ์ไปพร้อมกันนะ
เมื่อกี้ตอนช่วงบ่ายโมงยี่สิบใช่ไหม แล้วพอตกค่ำ ค่ะ
ถุงดำออกมาเลยจากคอนโด
แล้วคุณสังเกตไหมครับ เขาอยู่ตัวคนเดียวเพียงลำพังตั้งแต่ช่วงบ่ายของวันที่ สามสิบ
ทั้งหมดนี้มันสอดคล้องกันกับคำให้การและข้อมูลที่ตำรวจได้รับว่า
เขาทะเลาะกับผู้ตายแล้วฆ่าน้องพินในวันที่ ยี่สิบแปด
หลังจากนั้นทิ้งศพไว้หนึ่งคืนอยู่กับศพ
อยู่ด้วยกันเหรอคะ อยู่กับศพหนึ่งคืนนะ
แล้ววันที่ ยี่สิบเก้าเนี่ยไปซื้อของอุปกรณ์มาเพิ่มเพื่อชำแหละหั่นศพเป็นชิ้นๆ
หลังจากนั้นวันที่ สามสิบ เอาเศษซากชิ้นส่วนทั้งหมดใส่ถุงดำแล้วเอาออกไปฝัง
หลังจากนั้นก็ขับรถไปจอดอยู่ที่ห้างแห่งหนึ่งลำดับเหตุการณ์ตามที่เห็นหน้าจอเนี่ยครับ
วันนี้ที่เขาลงมือก่อเหตุนี่นะฮะ
จอดรถเสร็จปั๊บ เจ้าหน้าที่รับแจ้งมีคนแจ้งมาว่าคุณตำรวจมันเกิดเหตุแปลกๆที่ห้อง พักห้องนี้แล้วนะต้องมาตรวจสอบเออใช่
รู้ว่าตำรวจรู้ได้ยังไงเพราะว่าคือถ้าฝังดินเนี่ยกลิ่นเกลื่อนมันอาจจะยังไม่ออกเพราะมันเพิ่งเกิดเหตุแบบสดๆร้อนๆอะ
คนนั้นที่ช่างสังเกตคือแม่บ้านของอาคารแห่งนี้ฮะ

แม่บ้านครับแม่บ้านเล่าให้ฟังเพิ่มเติมบอกว่าอย่างนี้ครับ
ปกติแล้วเนี่ยที่พักแห่งนี้เป็นที่พักของน้องพินผู้ตายเขาอยู่ที่นี่
ฝ่ายชายเนี่ยหลังเนี่ยจะเข้าออกที่พักแห่งนี้อยู่บ่อย ค่ะ
สัปดาห์หนึ่งจะมาประมาณ สามถึงห้า วัน

แล้วจะเห็นว่าชายหญิงคู่นี้ไปไหนไปด้วยกันเหมือนตัวติดกันฮะ ค่ะ
ไปไหนไปด้วยกันออกก็ออกด้วยกันเข้าก็เข้าด้วยกัน
ปรากฏว่าสามวันก่อนหน้านี้เฮ้ย ทำไมขึ้นลงลิฟต์ออกจากอาคารแห่งนี้มีแค่นายดอนคนเดียว

แม่บ้านเริ่มผิดสังเกตน้องพินไปไหน
เอาบวกกับว่าคุณผู้ชมก็ต้องบอกนะไม่รู้ว่า เป็นเรื่องของ ความเชื่อด้วยหรือเปล่า
ดนจิตโดนใจให้แม่บ้านเนี่ยเปิดประตูห้องไปทำความสะอาดผิดห้องครับ

ก็มองว่าเป็นวิญญาณของน้องพินมาเพื่อต้องการจะส่งข่าวบอกหรือเปล่า
เพราะว่าเธอเนี่ยตายอย่างทรมานและถูกฆ่าอย่างโหดเยี่ยม
แม่บ้านของคอนโดแห่งนี้นะครับ
เธอบอกว่าต้องไปทำความสะอาดห้องพัก แต่บังเอิญเปิดเข้าไปผิดห้อง ไปห้อง อืม
ของน้องพินผู้ตาย แล้วสิ่ง
เปิดเข้าไปคุณมิ้นคุณผู้ชม ตอนแรกยังไม่เจอ แต่ได้กลิ่นก่อน เป็นกลิ่นคลาวเลือดฮะ เจออะไรคะ ไม่เจอนั่นไง โอ้โห
แม่บ้านบอกได้เปิดประตูเข้าไปปั๊บกลิ่นคาวเลือดเนี่ยมันโอ้โหมันปะทะตีจมูกเต็มๆเลยอะ
แล้วคุณผู้ชมนะฮะระหว่างที่ฟังผมเล่าไปดูด้านขวาของจอด้วยนะ
นั่นคือบรรยากาศล่าสุดตอนนี้นะฮะสองทุ่มยี่สิบสองนาทีเนี่ย
เจ้าหน้าที่กำลังงมหาหลักฐานเพิ่มเติมด้วยนะครับ

พอเปิดเข้าไปกลิ่นคาวเลือดมันปะทะจมูกตีขึ้นมาเสร็จแล้วเนี่ย เฮ้ย ค่ะ
แม่บ้านบอกโอ้ขนลุกแล้วนะมันเริ่มแปลกแล้วแล้วห้องเงียบ

น้องพินหายไปไหนแล้วทำไมมีกลิ่นคาวเลือด
แล้วได้ยินเสียงน้ำไหลเหมือนก๊อกเปิดน้ำทิ้งไว้คุณ
น้ำมันล้นออกมาจากอ่าง

เนี่ยฮะแม่บ้านบอกว่ามันเรื่องไม่ดีแน่นอน

ยกหูแจ้งตำรวจครับตำรวจก็เลยไปตรวจสอบฮะ
ไปตรวจสอบเสร็จแล้วเนี่ยปรากฏว่าไล่เรียงภาพจากหลักฐานต่างๆ
อะดอนคือคนสุดท้ายที่น่าจะอยู่กับน้องพิน
แล้วออกจากห้องพักในช่วงวันที่สามสิบกันยาคือเมื่อวานช่วงหัวค่ำ
แล้วถือถุงดำบางอย่างไปแล้วน้องพินหายไป
ตามจนเจอตัวของดอนแล้วไปคุมตัว
หลังจากนั้นพาไปโรงพักดอนหน้านิ่งแล้วรับสารภาพแบบนิ่ง ๆ เลยฮะคุณมิ้นคุณผู้ชม

อนให้การว่าพลั้งมือฆ่าครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้สองทุ่มยี่สิบสามนาทีฮะ

หลังจากที่เมื่อสักครู่นี้ตอนสองทุ่มสิบหกเราเจอหลักฐานชิ้นแรก
อันนี้เป็นส่วนคีย์บอร์ดนะคะส่วนหน้าจอน่าจะถูกหักไป
เนี่ยครับ เป็นสิ่งที่คุณจ๋านักข่าวของเราแจ้งมาในเบื้องต้นว่าเป็นสองในห้าหลักฐานที่ตำรวจต้องเร่งค้นหา ค่ะ
นี่คือโทรศัพท์ที่เจอเมื่อเกือบเกือบสิบนาทีที่แล้ว
แปลว่ามีความหวังนะไอ้สิ่งที่หายหายไปและกำลังตามหาอยู่อาจจะอยู่ที่ในน้ำแห่งนี้ก็ได้
ก็ต้องงมหาต่อครับเพราะยังเหลืออีกสามชิ้น ก็คือมีด ขวานแล้วก็เลื่อย ที่คนก่อเหตุเขาใช้นะฮะ ค่ะ อืม ค่ะ
เอาทีนี้ผมเล่าต่อแบบนี้ครับว่าดอนพลั้งมือฆ่าอ้างกับตำรวจแบบนี้
ปมเหตุน่าจะมาจากความหึงหวงครับ พอฆ่าชำแหละหั่นศพเสร็จแล้วผูกใส่ถุงเสร็จแล้วเนี่ย
เอาขึ้นรถแล้วก็ขับมาจากสำโรงเหนือมาฝังใต้ทางด่วนฉลองรัฐตรงตอม่อเนี่ย ยี่สิบเจ็ดจุดสอง กิโล
หลังจากนั้นก็เอาของกลางก็คือมีดเลื่อยและขวานที่ใช้ในการก่อเหตุเนี่ยทิ้งไว้ก็น่าจะเป็นบริเวณแถวนี้ตามที่เขาให้การ
เพราะอยู่ระหว่างการดำน้ำค้นหาด้วยเนี่ยนะครับแล้วก็หลบหนีไปแต่ก็ไม่รอด ด้วยความเคารพนะครับ
ตอนนี้เนี่ย ตำรวจบอกว่าครอบครัวของน้องพินทราบข่าวแล้ว คุณมิ้นคุณผู้ชม คิดดูนะ
ถ้าเราได้รับสายจากเจ้าหน้าที่โทรมาบอกว่า ลูกคุณเสียชีวิตนะครับ แล้วพอมารู้ว่าลูกของเราต้องตายอย่างทรมานแล้วถูกฆ่าหั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้
หัวใจคนเป็นพ่อหัวอกคนเป็นแม่จะรู้สึกยังไง
ก็คงจะฉีกออกเป็นชิ้นเหมือนร่างลูกเลยอะค่ะ

ก็เดี๋ยวคงอยู่ระหว่างการติดต่อประสานข้อมูลเพิ่มเติม
ชิ้นส่วนของศพเจ็ดชิ้นเนี่ยนะฮะพอเอาขึ้นมาเนี่ยเป็นถุงๆเนี่ย

ห่อพลาสติกสีชมพูหนึ่งชั้นแล้วพลาสติกสีดำหุ้มอีกชั้นหนึ่งด้วยฮะ

แล้วคือบริเวณจุดที่ถูกเฉือนถูกสับลงไปคุณมิ้นคุณผู้ชม

เท่าที่ผมได้ข้อมูลมานี่คือ

เหมือนฟันฉับแล้วขาดเลยคือรอยแผลรอยวิ่นไม่มีเลยฮะ

เหมือนคมแบบชึบลงไปเลยอะ

แล้วเขารู้ได้ว่าช่วงไหนเป็นข้อต่อข้อพับ
เหมือนมีความชำนาญมาก
ก็เดี๋ยวต้องไปดูว่าที่เขาอ้างว่าผมเลียนแบบจากในหนังฝรั่งนั้นจริงหรือเปล่า

ถุงที่สองคือส่วนหัวครับของน้องพิน

แล้วมีพลาสติกสีชมพูหุ้มอีกสองชั้น
แล้วก็ถุงดำหุ้มอีกชั้นหนึ่ง
สภาพชิ้นส่วนตรงนี้คือยังสมบูรณ์
แล้วมีรอยฟกช้ำที่บริเวณใบหน้าด้วย
และพบว่าในช่องปากมีฟันหักด้วย
อ้าวแปลว่ามีการถูกทำร้ายหรือเปล่า

ต่อไปถุงที่สี่ที่ขุดเจอแล้วเอาขึ้นมา

ตั้งแต่ส่วนข้อศอกลงไปถึงช่วงปลายนิ้ว

พลาสติกสีดำอีกหนึ่งชั้นนะฮะ
ถุงที่ห้าเป็นชิ้นส่วนขาขวาของน้องพินครับ
ตั้งแต่ช่วงหัวเข่าลงไปถึงปลายเท้า

ตั้งแต่ บริเวณคอเนี่ยยาวมาถึงช่วงเอว
แล้วก็ในถุงนี้เขามีการใส่ลูกเหม็นเพื่อดับกลิ่นด้วยนะฮะ
ที่เจ็ดก็คือลำตัวช่วงล่างจนถึง

นี่คือจากบริเวณที่เราเจอเจ้าหน้าที่เอาขึ้นมา
แล้วก็มีการเปิดถุงดูแต่ละถุงก็พบชิ้นส่วนทั้งหมดเจ็ดชิ้นด้วยกัน
เหล่านี้เป็นการพลั้งมือฆ่าหรือไม่
ปมเหตุที่แท้จริงจะมาจากว่า
หึงห่วงแล้วมันต้องขนาดนี้เลยจริงหรือเปล่า
เพราะตำรวจบอกว่าคือเขาแทงสิบแผลก่อน
แผลเนี่ยคำว่าพลั้งมือมันดูห่างไกลเหมือนกันนะคะ
และนี่ยังไม่รวมกับว่าร่องรอยบอบช้ำฟกช้ำรอยห้อเลือดที่เจอ
ก่อนถูกแทงมีการลงมือลงไม้หรือเปล่า

แล้วพอแทงเสร็จแล้วเป็นไปได้ไหม
คุณทิ้งศพไว้หนึ่งคืนเพื่อจะไปตระเตรียมของเพิ่มเติม
แล้ววันรุ่งขึ้นก็เอาขวานมาชำแหละเอาเลื่อยมาหั่นอย่างนั้นหรือเปล่า

ถ้าเป็นแบบนี้ตามที่มีการสันนิษฐาน
มันจะเป็นการพลั้งมือไม่จงใจได้หรือไม่

ได้คุยกับพันธ์ตำรวจเอกโชติวัฒน์เหลืองวิลา

ก็บอกเลยว่าปมปัญหาคิดว่าเป็นเรื่องชู้สาวแหละ

ตำรวจบอกขอสอบในรายละเอียดก่อน
มีความชำนาญในการตัดชำแหละในเป็นชิ้นๆอย่างเงี้ย ก็เขาบอกว่าดูหนัง ดูมาจาก ดูหนังแต่ว่าลักษณะก็ยังไม่เท่าไหร่ ยังไม่ได้ไม่ได้เรียก เดี๋ยวต้องดูนิติวิทยาศาสตร์อีกทีว่าเขา
ความชำนาญแค่ไหน ค่ะ บ้านเขาอยู่แถวนี้ บ้านอยู่แถวนี้ เขาไปกลับประจำ มูลเหตุทั้งหมดก็มาจากเรื่องชู้สาว เห็นว่าผู้

แต่หึงหวง

ในการ หั่นชิ้นส่วนศพเป็นเจ็ดชิ้นแล้ววิธีการความชำนิชำนาญเกิดขึ้นจากไหนอย่างไร
อันนี้เป็นหน้าที่ของตำรวจตรวจสอบเพิ่มเติมนะฮะ

ทีนี้สิ่งสำคัญก็คือว่าเอ๊ะ ทั้งหมดที่เกิดขึ้นกับน้องพินเนี่ย
ผู้หญิงอายุ สามสิบ ปี ที่หน้าตาสะสวย แล้วต้องมาจบชีวิตตายสยดสยองแบบกระทันหันแบบนี้เนี่ย
ทางด้านของรองศาสตราจารย์นายแพทย์วีรศักดิ์จรัสชัยศรีครับ

แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวชมสวมีการวิเคราะห์ถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นนี้ด้วยนะครับ
จากข้อมูลที่เราได้เล่ากันไป ทั้งสิ่งที่ผู้ต้องหาเนี่ยรับสารภาพ ทั้งชิ้นส่วนศพและร่องรอยที่พบ ค่ะ อืม
มันจะเป็นยังไงได้บ้าง ฟังหมอหมูครับ ค่ะ
พบบาดแผลฉีกขาด เนื่องจากขอบบาดแผลรวมถึงเนื้อเยื่อบริเวณที่ถูกฟันมีลักษณะขอบเรียบ
รวมถึงมีการตรวจพบบาดแผลฉีกขาดขอบเรียบขนาดใหญ่ลักษณะถูกฟันและถูกแทง
จำนวนหลายบาดแผลบริเวณทรวงอก ต้นแขนข้างขวา แขนข้างขวา และแขนข้างซ้าย
ซึ่งน่าจะเกิดจากของแข็งมีคม โดยเป็นบาดแผลที่เกิดขึ้นก่อนการเสียชีวิต
และอาจเกี่ยวข้องกับสาเหตุของการเสียชีวิต โดยผู้เสียชีวิตอาจถูกทำร้ายร่างกาย
ด้วยของแข็งมีคมก่อนจะเสียชีวิต และถูกอำพรางด้วยการหั่นศพนะครับ
ซึ่งการกระทำดังกล่าวสามารถทำได้ทั้งคนคนเดียวหรือหลายคน
แต่การจะสรุปว่ามีผู้กระทำผิดกี่คนคงต้องดูเรื่องของบาดแผลอย่างละเอียดอีกครั้ง คุณผู้ชมครับนั่นคือมุมมองของคุณหมอหมูนะฮะแต่ทั้งหมดทั้งมวลก็ต้องเป็นหน้าที่ของทางค่ะ
แต่ดูจากสภาพศพแล้วชิ้นส่วนแล้วจริงหรือไม่ต้องรอตรวจสอบ

ยังเหลืออีกสามชิ้นส่วนครึ่งสิฮะถูกไหมฮะ

แล้วก็เลื่อยขวานและมีดอุปกรณ์ที่คนก่อเหตุเขาใช้
ตอนนี้เวลาผ่านไป หนึ่ง ชั่วโมง สามสิบสอง นาทีครับ เจ้าหน้าที่ยังคงเร่งค้นหาพิกัดการค้นหาตอนนี้ก็คือบริเวณแถวแถวเรียบด่วนรามอินทราขาออกในกรุงเทพมหานคร ค่ะ
บริเวณนั้นนะฮะจุดนี้ห่างจากจุดที่เขาเอาชิ้นส่วนไปทิ้งประมาณสองกิโลครึ่งเดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าเพิ่มเติม
ไทยรัฐทีวี รายการไทยรัฐนิวโชว์จะรายงานให้ทราบทันทีครับ